มาที่คู่นี้ก่อนได้ไหมได้รับใช่คู่จริงคู่จริง
ได้รับความสนใจไม่แพ้กันนะคะสำหรับประเด็นเรื่องเตียงหักรักร้าวของคุณวุ้นเส้น
แล้วก็คุณชาคริส ถูกต้องก่อนหน้านี้ถูกจับจ้องไง
เพราะว่ามีปัญหาว่าเออแยกบ้านกันอยู่จริงหรือเปล่านะคะ
ซึ่งสาววุ้นเส้นเขาออกมาเคลียร์แล้วว่าเรื่องของชีวิตคู่เนี่ย
มันก็ต้องทะเลาะกันบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างเป็นปกติ
แต่ทั้งคู่นะคะก็ยังคงพยายามประคับประคองชีวิตรักให้ตลอดลอดฝั่งแน่นอนค่ะ
ข่าวลือเขย่าขาเตียงคู่รักสุดหวานวุ้นเส้นชาคริส
เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนักถึงขั้นแยกกันอยู่
รวมถึงมีข่าวฝ่ายชายมีการใช้กำลังลงไม้ลงมือ
สยบด้วยภาพโมเมนต์หวานที่ทั้งคู่โพสต์ลงไอจีเมื่อวันก่อน
หลังควงกันไปฉลองวันเกิดของชาคริส
โดยวุ้นเส้นเปิดใจกับสื่อมวลชนถึงกระแสข่าวความรักที่เกิดขึ้น
พร้อมยอมรับว่าปัญหาเรื่องเวลาที่มีให้กันน้อยเกินไป
เป็นส่วนหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ทั้งคู่มีปัญหา
แต่ก็พยายามประคับประคองและปรับตัวทั้งสองฝ่าย
เพื่อให้ความสัมพันธ์ของชีวิตคู่กลับมาแข็งแรงขึ้น
พร้อมทั้งปฏิเสธข่าวลือสามีใช้กำลังทำร้ายร่างกาย ก็มีอยู่แล้วค่ะจริงก็ก็ไม่ไม่ได้โกหกอะไรก็มีบ้างทะเลาะกันบ้างแต่ว่ามันก็
ก็อยู่ค่ะแต่ว่าคือว่าข่าวมันก็อาจจะแบบ
แบบบางทีมันกระจายได้หลายอย่างวุ้นว่าก็ก็ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆ
เขาก็ปรับเยอะค่ะเราเราเห็นว่าเขาแบบทำทำดีที่สุดแล้ว
ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปมกราคมไม่มีการทะเลาะหนักเลย

ไม่มีค่ะพี่คิดว่าไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นค่ะ
เขาไม่มีการทำร้ายร่างกาย
มีลูกสิจะได้แบบแน่นแฟ้นกันมากขึ้น ขอ
ให้มันแบบ ให้ให้เราสองคนแบบแข็งแรงมากๆ

ก็ดีนะ ถือว่าดีขึ้น